คุณผู้ชมครับมีข่าวด่วนแจ้งเข้ามาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
มารายงานให้กับคุณผู้ชมได้ทราบนะครับเป็นข่าวเศร้าในวงการบันเทิงครับ
เนื่องจากว่าแม่ทุมปฐุมวดีเขามูลคดีนะครับอดีตนักแสดงอาวุโส
ผู้มากความสามารถได้เสียชีวิตแล้วนะครับนะฮะ
จากการที่เข้ารับการรักษาอาการป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษ
และโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงรักษามานานหลายปีครับนะฮะ
ตอนนี้ลูกชายคุณใหม่สันเสริญมีการโพสต์อินสตราแกรมส่วนตัว
บอกว่านางฟ้าของฉันกลับสู่สวงสวรรค์แล้ว
แล้วก็คนในวงการบันเทิงมากมายก็มาร่วมแสดงความอาลั
โดยการโพสต์อินสตราแกรมไว้อะไรให้กับแม่ทุมเป็นครั้งสุดท้ายครับ
สิริอายุรวมนะครับของแม่ทุมก็เจ็ดสิบสองปีนะครับ
ซึ่งจริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อรองเองก็เพิ่งจะไม่สบายนะ
เป็นลมหมดสติแล้วก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
เมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เมื่อเช้ามืดแม่ทุมก็ได้จากไปแล้วอย่างสงบนั่นเองนะฮะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ